กรณีที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะฮะ
ซึ่งก็มีอีกแล้วนะครับ

กับรถจักรยานยนต์
ถึงขั้นตีกันจนสลบคาถนนเลยนะ

นี่เห็นไหมฮะ คนที่เขาถ่ายได้ก็อยู่ไกลหน่อยนะครับ
แล้วก็โพสต์คลิปเอาไว้บอกข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้าน
ถนนอัดสำชันซอยอัดสำชันสามแขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพนะฮะ
ในคลิปเนี่ยผู้ชายเสื้อสีฟ้าถือท่อนไม้แล้วก็ง้างมือนะฮะ
รอตีคนขับกระบะที่สวมเสื้อสีเทากางเกงสีแดง
จังหวะที่เห็นเนี่ยก็คือชายกางเกงสีแดงที่เป็นคนขับรถกระบะ
ก็เดินกลับมาที่รถเพื่อจะหยิบท่อนเหล็กกับมีดเหมือนกัน
เพื่อจะไปขู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีเหตุชุลมุนก่อนที่ชายเสื้อฟ้าที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์
ก็อาศัยจังหวะใช้ไม้ตีเข้าที่ศีรษะของชายกางเกงแดงจนล้มทั้งยืนเลยนะฮะ
คือสลบไปสักสิบวิ ชาวบ้านบอกแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เดินเซ
ชาวบ้านแถวนั้นก็ไปรีบจับแยกทั้งคู่นะครับ
คือถึงขั้นคนบอกว่าถ้าไม่จับแยกเนี่ยเผลอมีตาย
เพราะดูท่าทางแล้วชายเสื้อฟ้ายังไม่น่าจะหยุดตอนนั้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบหกนาฬิกาเมื่อวานนี้ครับ
เจ้าของคลิป บอกข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
เจ้าของคลิปชื่อนายนรงเดชพงธิรจิต
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปหามานะฮะ
ซึ่งนายนรงเดชบอกว่า รู้แค่ว่าทั้งคู่เนี่ยเขามีปัญหากันมาก่อน
แต่ไม่รู้เรื่องอะไรจนมาเกิดเหตุการณ์กลางถนนตามคลิป
แล้วเห็นว่าอีกฝ่ายที่ตีเนี่ย ก็บาดเจ็บมาก่อนเหมือนกันนะ
ขณะที่ชาวบ้านที่เข้าไปห้ามเหตุการณ์บอกว่า
ถ้าไม่ไปห้ามเผลอชายที่ขับรถกระบะที่ถูกตีสลบไปตอนแรกเนี่ย

เพราะจังหวะที่คนขับกระบะถูกตีแล้วก็เหมือนกับสลบไปสักสิบวินาที
แล้วก็ลุกขึ้นมาเซเซเนี่ยคนขี่จักรยานยนต์พยายามจะไปตีซ้ำอีกค่ะ

เหมือนกับที่ผมเห็นตั้งแต่ตอนแรกตอนที่ก่อนที่เขาจะสู้กันเนี่ย
ชายสูงอายุที่ใช้ไม้ตีรถกระบะเนี่ยมีบาดแผลถลอกเล็กน้อยนะครับตามตัว
แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรตอนนั้นนะครับ
เขาเริ่มตีกันแล้วล่ะเริ่มใช้ลงไม้ลงมือกันแล้วแล้วตอนที่ออกไปห้ามจริงคือตอนที่ เขาโดนไม้ ที่หัวเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ลงไปนอนกับพื้นแล้วแล้วเขาเหมือนว่าจะซ้ำอีกทีนึงก็เลยเข้าไปห้ามบอกว่าพอแล้วครับ
ทีนี้เราก็เลยต้องไปถามคู่กรณีครับท่านผู้ชมครับเราตามเจอคนขับรถกระบะนะฮะฝ่ายที่ถูกตีจนสลบเนี่ยครับ เขาก็ชี้ร่องรอยบาดแผลให้ดู
ไปหาหมอมาเรียบร้อยแล้วให้ข้อมูลได้นะครับ คนขับรถกระบะชื่อนายฉัตรมงคลวรวลัยนะฮะอายุสี่สิบสามปี
เขาก็บอกว่าเนี่ยเสื้อตัวเมื่อวานยังมีเลือดอยู่เลยยังติดอยู่เต็มเลยนะครับรถกระบะที่อยู่ในคลิป กระจกข้างขวาแตกที่ประตูมีรอยบุบสามจุด
ฉัดมงคลเจ้าของรถบาดเจ็บกรามซ้ายแตกเย็บสามเข็มศีรษะแตกเย็บหกเข็ม
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ชกต่อยกับคนขี่จักรยานยนต์คู่กรณีมาก่อนแล้ว ที่หน้าโรงเรียนอัสสัมชัญห่างจากจุด ที่เกิดคลิปเนี่ยสักประมาณห้าร้อยเมตร อืม
โดยก่อนเกิดเหตุเขาขับรถกระบะมาถึงหน้าโรงเรียนแล้วมีรถคันข้างหน้าจอดอยู่ข้างทางลักษณะเหมือนกับ รับเด็กนักเรียน ค่ะ
เขาก็เลยเบี่ยงขวาเพื่อจะแซงแต่พอเขาเบี่ยงขวาออกมาเจอจักรยานยนต์คู่กรณี จอดอยู่ทำท่าเหมือนกับจะขี่ข้ามถนน
เขาก็กลัวว่าจะเกิดการเฉียวชนเกิดขึ้นเพราะเขาแซงขวามานะครับก็เลยบีบแตร่เตือน แต่คนขี่จักรยานยนต์ไม่พอใจ
เคาะกระจกรถเขาแล้วก็มาด่าทอเขาว่า ถนนก็มีรถอยู่แค่นี้ คุณจะรีบไปไหน จะรีบไปตายเหรอ
ฉัดมงคลเขาก็ยอมรับว่าตอนนั้นเขาก็โกรธเขาก็ลงจากรถกระบะมาเคลียร์แล้วก็ต่อยกันหน้าโรงเรียน
ชาวบ้านจับแยกนะแล้วก็พูดเคลียร์กันว่าจบนะจบไม่มีอะไรต่อกันนะจบ แยกย้ายกันไป
ปรากฏว่ามาเจอกันที่บนถนนฮะ ห่างจากจุดแรกสักห้าร้อยเมตรนะครับ
ซึ่งนายฉัดมงคลคนขับรถกระบะบอกว่าพอมาเจอกันตรงถนนตรงนี้เนี่ย
ท่าทางคนขี่จักรยานยนต์ก็คือยังอารมณ์ค้างอยู่ ก็มาถึงก็จอดรถอีกครับ
แล้วเดินมากระชากประตูรถเขาหยิบท่อนไม้ตีเข้าไปที่กระจกรถของเขาจนแตกนะ
เขาก็ลงมา พอเขาลงมาเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีอาวุธเขาก็จะไปหยิบแป๊บเหล็ก ค่ะ
แล้วก็ยังหยิบมีดพกด้วยกะว่าเดี๋ยวจะแทงคนขี่จักรยานยนต์ให้ตายเลย
อันนี้เขาบอกเขาคิดในใจตอนนั้นเลยนะ แต่โชคดีที่มีดเนี่ยมันดึงไม่ออกจากปลอก
ยั้งสติได้นะครับก็เลยลงไปพร้อมแป๊บเหล็กเฉยๆ แต่ปรากฏว่าถูกนายฉัตรมงคลตีเข้าจนสลบฮะ ค่ะ อืม เออเบี่ยงขวาเพื่อจะ เพื่อจะมากับหลังฟอร์จูเนอร์แต่มอไซค์มันอยู่หน้าอยู่แล้วผมก็บีบแตรใช่ไหมอ่าบีบแตรปุ๊บอ่าทีนี้เขาก็เหมือนคงเข้า
เกือบห้าร้อยเมตรผมจะเข้าซอยซอยหนึ่งซอยหนึ่งอยู่ขวามือสามชั้นนะอ่าทีนี้อยู่ระหว่างซอยสามก็คือนั่นแหละ
จอดรถซ้ายมือเลยข้างหลังชัดปุ๊บแล้วเขาวิ่งไปดึงประตูฝั่งซ้ายผมก่อนอีกถนนนึงก็มันจะมีไม้อยู่ วิ่งข้ามไปแล้วก็ มาก็ตีเลยตึ๊บเฮ้ยบอกเลยเราก็ร้องเฮ้ย
จบแล้วไม่ใช่เหรอพี่เลิกแล้วไม่ใช่เหรอหยิบแป๊บออกมาเลยหยิบมีด

แล้วก็ได้แป๊บแป๊บอยู่ในรถผมนี่แหละ

ผมลงให้เขาตีก็ไม่รู้เอาแป๊บออกมาเหมือนกับให้เขาตีมากกว่า

ดึงมีดออกผมก็ว่าผมก็ไม่ได้อยู่นี่

ผมเอาเสียบตายเลย
ลืมตีผมรักรถนะผมรักรถมากเลยบอกตรง

ดูแลแล้วแล้วอยู่ดีมึงอะไรวะเฮ้ย

ตีอะถูกไหมพี่แล้วคือบอกถ้าดึงมีดออกอะที่ดาบมันนะผมอะ
เข้ามานะครับแล้วก็แจ้งข้อหาทั้งคู่คือร่วมกันทะเลาะวิวาท
นะครับแต่คนขี่จักรยานยนต์ถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม

เพราะว่าไปตีรถกระบะเขานะครับ
ทั้งสองคนตอนนี้เดี๋ยวต้องรอ
เรียกไปแจ้งข้อหาสอบสวนสอบปากคำ

บอกว่ายังไม่ได้มารับทราบข้อกล่าวหา

แล้วตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกัน